ประเด็นเรื่องของคนร้ายอุกอาจชิงทองแล้วก็ทำให้มีเด็กเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย
เป็นที่เศร้าสลดใจของคนที่ติดตามข่าวสาร
ยืนยันนะคะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้พบตัวคนร้าย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลส่งต่อกันบ้างว่าพบแล้ว
ระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจเขาทำงานกันอย่างเต็มที่
แล้วก็มีข้อมูลคนร้ายบางส่วนอยู่แล้วค่ะแล้วก็ฝากเตือนไปถึงประชาชนด้วย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีบางคนแต่งตัวเรียนแบบคนร้ายเพราะนึกสนุกเนี่ย
อันนี้เขาบอกเลยนะคะว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วยอย่าทำค่ะ
วันนี้พลตำรวจตรีณัฐพล สุกศรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี
ก็พูดถึงความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะบอกว่าผ่านมาสามวันแล้วเนี่ย
ยังไม่มีการออกหมายจับกลุ่มก็จริงแต่ตำรวจเขามีข้อมูลบางส่วนแล้วนะคะ
และก็ยังคงให้น้ำหนักเรื่องชิงทองเป็นหลักแต่ประเด็นอื่นๆยังไม่ได้ตัดทิ้งค่ะ
เนี่ยนะคะก็เป็นข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ก็มีการแชร์ภาพชายคนนึงพร้อมข้อความว่าเป็นบุคคลต้องสงสัย
และยังมีข้อความจาก เฟซบุ๊ก ของชายที่อ้างเป็นทหารด้วยซึ่งเรื่องนี้นะคะ
ทางพลตำรวจตรีณัฐพลยืนยันว่าไม่มีมูลความจริงคนที่นำข้อมูลมาแชร์
ก็จะมีความผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนไปถึงประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อ
ยังไงให้รอฟังข้อมูลจากตำรวจก็เพียงทางเดียวก็พอนะคะ ส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ก็บอกเพิ่มเติมด้วยว่าหลักฐานในการติดตามตัวคนร้ายเนี่ยยังคงยึดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็มีมากอยู่พอสมควรแล้วไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีกล้องวงจรปิดจุดต่าง
เบาะแสจากพลเมืองดีแล้วก็มีกล้องวงจรปิดของห้าง
ที่ทำให้ตำรวจพบหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้นะคะ ฟังเสียงของทางด้านของผู้บังคับการกันหน่อยค่ะ
เราวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะเราต้องเอาข้อมูลวิเคราะห์ทั้งหมด
เพราะอย่างที่บอกคนร้ายนะครับปกปิดทุกอย่างนะครับ
ก็เราก็ทำงานตลอดฮะก็แคบขึ้นฮะ
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่า ถึงตัวบุคคลนะครับ
เราเช็คทุกเส้นทางไม่ต้องห่วงนะครับท่านท่านรองท่านรองสุชาติท่านมาควบคุมเองนะฮะ
ในเส้นทางทุกเส้นเราเราตรวจสอบหมดนะครับเป็นการชิงทรัพย์ทองนะฮะ
ที่เราที่เราตั้งประเด็นไว้ส่วนประเด็นอื่นเนี่ย
น้ำหนักค่อนข้างน้อยแต่เราก็เช็คเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวอะไรด้วยนะครับ
แต่ว่าน้ำหนักที่เราให้ก็คือเรื่องการชิงทรัพย์นะครับจากพฤติการของคนร้ายครับ
ส่วนพูดถึงอีกกรณีหนึ่งก็คือเนี่ยแหละค่ะกรณีที่สังคมออนไลน์มีการแชร์คนที่
แชร์ภาพของคนที่พยายามแต่งตัวให้มันคล้ายกับคนร้ายเนี่ย
ไปแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้เตือนประชาชนที่อาจจะทำไปด้วยความคึกขนองค่ะ
อาจจะทำให้คนอื่นตกใจแล้วก็มีความผิดทางอาญาฐานทำให้ผู้อื่นตกใจและมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ทางชุดคลี่คลายคดีเขาก็เชิญสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวคดีนี้เนี่ย
ไปประชุมหารือกันแล้วก็ขอความร่วมมือในการนำเสนอข่าวเพื่อจะได้ไม่กระทบกับการทำคดีค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางชุดสืบสวนมีการระดมกำลังเพิ่มขึ้น
ที่คาดว่าจะสามารถจับภาพความเคลื่อนไหวของคนร้ายได้
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยยังคงมุ่งไปที่กลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนนะคะ
เพราะคนร้ายถือว่ามีความชำนาญและมีทักษะในการใช้ปืน
คุณผู้ชมคะหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็คือนายธีรชัดนิ่มมารอปภห้างโรบินสัน
ที่ถูกคนร้ายได้ยิงจนเสียชีวิตขณะก่อเหตุ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้มีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ท่ามกลางความโศกเศร้ากับบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ไปติดตามกันจากคุณทัศนัยโคตรทอง
รายงานสดจากวัดบ่อเงินเจริญสุขจังหวัดลพบุรีนะคะ

คุณผู้ชมครับควันที่เห็นอยู่นี้เป็นควันที่เป็นพิธีชาปนกิจศพ

รบพอของห้างโรบินสันลบบุรีครับที่ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตขณะเข้าไป
ป้นทองที่ห้างทองออโรร่านะครับ
วยพุ่งออกจากเมนที่วัดบ่อเงินเจริญศุกร์แห่งนี้ครับ
พิธีนั้นเพิ่งเสร็จสิ้นไปครับท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเสียใจของทุกคน
ในครอบครัวรวมทั้งเพื่อนร่วมงานนะครับ
โดยเฉพาะพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากให้ตำรวจนั้นจับเป็นคนร้าย
เนื่องจากอยากถามว่ามาฆ่าลูกของเขาทำไมครับ
พิธีชาปนกิจศพนายธิรชัยนิ่มมารบพอของห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
ที่เสียชีวิตจากการถูกคนร้ายที่เข้าไปปล้นทองจากห้างทองโอโรร่าแล้วก็ยิง
เย็นที่ผ่านมานะครับโดยมีทางด้านของรองผู้ว่าราชการ
จังหวัดลบบุรีครับเป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพ
ร่วมกับผู้บริหารของโรบินสันผู้บริหารของห้างร้านต่าง
ทำงานภายในห้างสรรพสินค้าโรบินสารรวมทั้งเพื่อนร่วมงาน
ที่รู้จักมักคุ้นกับนายธิรชัดได้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
แล้วก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้แทนจากในอำเภอทุกอำเภอของ
จังหวัดลบบุรีรวมทั้งชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ
ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
เนื่องจากว่านายธิรชัดนั้นเป็นที่รักของทุกคนเป็นคนที่รักครอบครัวครับ
ขยันทำงานแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนทุกคนนั้นเสียใจเพราะว่า
นายธีรชัดนั้นก็มาจากไปก่อนวัยอันควรซึ่งจบชีวิตด้วยวัยเพียงสามสิบสองปีเท่านั้นนะครับ
ทีมข่าวของเราครับได้มีโอกาสไปพูดคุยกันกับพ่อของคุณธีรชัดนะครับ
บอกว่าอยากให้ตำรวจนั้นจับเป็นผู้ต้องหาสถานเดียวเท่านั้น
จากว่าอยากจะมีโอกาสได้ถามผู้ต้องหาว่ามาฆ่าลูกของเขาทำไม
เหตุจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้ทำไปเพื่ออะไรครับ
รวมทั้งงานในวันนี้เองก็มีทั้งภรรยาปัจจุบันรวมทั้งอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตนั้น
ได้เดินทางมาร่วมงานแล้วก็บอกว่ายังคงทำใจไม่ได้
รวมทั้งตอนนี้ก็เป็นห่วงอนาคตของลูกทั้งสองคนเพราะว่าสามีนั้นเป็นเสาหลักของทุกคนในครอบครัว
ไม่รู้หลังจากนี้ครอบครัวจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับไปฟังเสียงพ่อแล้วก็อดีตภรรยาครับ
ควรจะจับจับเป็นดีกว่าให้สืบรู้ว่ามูลเหตุของการทำการกระทำแบบนี้
จูงใจแบบนี้มันคืออะไรมันเป็นยังไง
เราจะได้เป็นกรณีศึกษาว่าเออมูลเหตุของมันจูงใจของมันคืออะไร
ตอนนี้ก็เรื่องลูกค่ะอย่างเดียว
ก็คดีก็เป็นไปตามกฎหมายเนอะจ้ะ
คือเด็กเด็กยังไม่เข้าใจค่ะ
เราบอกไปก็เขายังไม่รับรู้ค่ะ
ที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้นะครับและทุกคนนั้นอยากให้จับกลุ่มคนร้ายได้โดยเร็วและอยากจะเผชิญหน้ากับคนร้ายสักครั้งหนึ่งรวมทั้งอยากถามว่ามาฆ่าคนที่เขารักทำไมครับคุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับทางห้างโรบินสันนั้นจะมีการ
ทำบุญเพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับพนักงานทุกคนให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไป
ครับรวมทั้งช่วงเย็นก็จะมีพิธีชำระกิจศพของน้องไตตันด้วยนะครับกลับมาติดตามพร้อมกันนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากวัดบ่อเงินเจริญสุขจังหวัดลพบุรีครับ

เดี๋ยวคงจะมีบรรยากาศให้ได้ติดตามกันอีก
แต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ทีมข่าวของเราไปปักหลัก
แล้วก็ติดตามให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
คดีนี้ยังไงเนี่ยผู้สื่อข่าวเราเกาะติดสถานการณ์รายงานให้ทราบ
ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าแน่นอนนะคะ